มาเรื่องแปลกกันบ้างลงน้ำไปไปเจอกับปลาบึก
ที่ดูเหมือนไม่ใช่ปลาบึกเลยครับ
ห่างนางเงือกนะครับบึกห่างนางเงือกจะขาดแล้ว
นี่ไง ดู ดูครับปลาบึก
แล้วหางอะ นี่แต่หางของมันไอ้ท่อนหางนี่แหละแปลกประหลาด
เหมือนนางเงือก มันดูเป็นริ้ว มีแฉกออกมาสองข้าง
ดูสิครับเหมือนกับเป็นลูกครึ่งบึกเงือก
เห็นแบบนี้แล้วก็แปลกเหมือนกันมันแปลกประหลาดนะไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
คือเจ้าของคลิปเขาสามารถจับปลาบึกนี้ได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ตกใจสิครับเห็นหางของเจ้าปลาบึกตัวนี้มันคล้ายกับหางของนางเงือก
อย่างที่น้องใบตองบอก มันแปลกและแตกต่างจากปลาบึกทั่วไปอย่างมาก ค่ะ
แล้วอย่างนี้ครับเพราะหนุ่มคนนี้แล้วก็เพื่อนด้วย
ที่เขาออกไปจับปลาเขาเห็นแล้วสงสารเจ้าปลาบึกตัวนี้จริง
ก็เลยทำการปล่อยปลาบึกตัวนี้กลับคืนสู่ธรรมชาติไป
เพื่อให้มันไปใช้ชีวิตแล้วก็แพร่พันธุ์ต่อไปในอนาคต
พอเห็นลักษณะมันแปลกอะเนาะแต่พอเรามองในหลักของ วิทยาศาสตร์ เอ เลือกดึกยังไ
เป็นไปได้ไหมกับลักษณะแบบนี้หางมันแปลกจากตัวอื่นตามธรรมชาติ
เขาบอกว่าเป็นไปได้นะมันอาจจะเกิดจากความผิดปกติที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
หรือมันอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่เป็นไปได้ไหม สายพันธุ์ใหม่
คุณว่าผมทำไม คุณพูดว่าอะไรนะ
ปลาเบือกเหรอ บึกกับเงือกที่เป็นลูกครึ่ง
รวมกันเป็น เบื้อ ปลา แล้วไอ้คำว่างงงูหายไปไหน
ปลาเงือกไม่ได้อะไม่ได้บึกไงบึก อันหนึ่งใช้
เอามารวมกันอันหนึ่งใช้พวกสระเออมันก็เลยกลายเป็นปลาเบื้อ
ปลาเบือก ไปกันไปกันใหญ่แล้วคุณผู้ชม
แต่มันแปลกอะนะหางเขากระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเลยเนี่ย
แต่หางมันกระดิกได้จริงนะเราดูแล้วเนี่ยเออก็เป็นเรื่องของ
แปลกแหละแปลกดีวัวยังมีหกขาได้ปลาบึกจะมีสองแฉกบ้างไม่ได้ไงใช่ไหม
ของคุณ คุณเอาไปรวมกับขาวัวแล้ว ปลาหมึกสองขา
เปรียบเทียบความแปลกไงถูกไหมเออมันก็เกิดขึ้นได้นี่ดีออกนะนี่มีตัวเดียวไม่เหมือน
สนุกการได้มาถกเถียงกันเรื่องกันแบบนี้คุณผู้ชมลองไปเถียงกันในบ้านดูซิว่าจะสนุกแบบนี้ไหม
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ไปดูเพิ่มเติมกันได้ที่ใช้ชื่อว่าคุณจี๊ดบ่อป้าวนนะครับ ค่ะ